สองสองสี่สองสามหก
เดี๋ยว เดี๋ยว เด็กหญิงสุภานีอันนี้คือ ท่องสูตรคูณหรืออะไรคะ อ๋อเหรอ สองสามหก ค่ะ

ก็เรื่องของตัวเลขเรื่องของการเสี่ยงโชค

วันที่สลากินแบ่งรัฐบาลจะออกนะครับ
หลายคนไปตามแผงจับจองตัวเลขในใจของท่านไว้แล้ว

ต้องตีความกันก่อนไหมมีคุณผู้ชมส่งไลน์มาบอก

กบนี่อะไรเราก็ไม่ใช่ถนัดตีความนะ
แต่ไม่เป็นไรเราไปดูที่ชัยนาศดีกว่า
เพราะว่าเซียนหวยแล้วก็ชาวบ้านต่างไปกราบไหว้นะฮะ
ตะเคียนและไม้สักอายุกว่าห้าร้อยปีนะครับ
หลังจากที่งวดที่แล้วมีคนได้รางวัลจากการไปขอเลขจากที่นี่
ส่วนที่จังหวัดตรังชาวบ้านแห่ขอหวยไม้สนัย
เชื่อว่ามีสองตายายสิงสถิตอยู่ครับ
ก็เป็นเรื่องราวความเชื่อเรื่องราวความแปลก
ที่เรานำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ
ชาวบ้านต่างนำเสื้อผ้าอาพรดอกไม้ทูบเทียนผ้าเจ็ดสีพวงมาลัย
ไปถวายขอโชคลาภกับท่อนไม้สนัยสองท่อน
ที่วัดชัยภูมิสถิตหรือวัดทุ่งค่ายอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังนะครับ
ที่ชาวบ้านได้ช่วยกันนำขึ้นมาจากคลองทุ่งค่าย
โดยคุณพี่ปันติมาจิตขวัญอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีบอกว่า
มีชายชาราสูงวัยเข้าฝันให้ช่วยนำขึ้นมาจากน้ำแล้วจะช่วยลูกหลาน
ต่อมาก็เลยเดินทางไปดูในลำคลองทุ่งค่าย

ก็พบว่ามีไม้โผล่อยู่เหนือน้ำ

พบว่าเป็นไม้สนัยสองท่อนยาวประมาณสองเมตรนะครับ
อีกท่อนยาวประมาณห้าสิบเซนติเมตร
จากนั้นก็ไปหาหมอดูให้ทำนายฝัน
หมอดูก็ทักแบบนี้บอกว่าชายชะลาท่านนี้เนี่ย
ถูกมัดอยู่เป็นเวลา๑๑๓ปีกับอีกห้าเดือน

จึงร่วมกันอัญเชิญดวงวิญญาณของชายชะลามาสิงสถิต
อยู่กับไม้ก่อนนำไปไว้ที่วัดทุ่งค่าย
หมอดูบอกว่าชื่อตามั่งแล้วก็ยายมี
แล้วก็มีลูกสาวชื่อปริศนาด้วยนะครับ
โดยคุณพี่ปันติมาบอกว่า
หากมีโชคลาภจะนำเงินถวายวัดเพื่อสร้างโบสถ์ให้เสร็จสิ้นนะครับ

ก็อยากจะถวายให้สร้างโบสถ์ให้เสร็จนะครับ

ชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง
รวมไปถึงเซียนหวยก็เดินทางไปที่วัดโพธารามอำเภอสันคบุรี
เพื่อขอเลขเด็ดจากเรือสองลำที่ทำจากไม้ตะเคียนและไม้สัก

นะคะหลังจากที่นางสมหมายอยู่เล่บอกว่า

ฝันว่ามีเหรียญเงินเหรียญทอง
ตกเป็นทางจากบ้านไปถึงโรงเก็บเรือทั้งสองลำนี้

พอฝันแบบนี้รุ่งเช้าก็เลยรีบไปที่วัด
มองเห็นเลขตรงท้ายเรือตะเคียนค่ะ
ก็เลยนำไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลยี่สิบใบ
ปรากฏว่าถูกรางวัล
ไม่ได้บอกใช่ไหมว่าเลขอะไรที่ถูกไปงวดที่แล้ว

ก็เลยนำเงินที่ถูกรางวัลส่วนหนึ่งไปปรับปรุงไปบริจาค
แล้วก็ไปพัฒนาสถานที่เก็บเรือแล้วก็ใส่ชุดไทยรำแก้บนนะคะ
ชาวบ้านทราบแบบนี้ก็เลยเริ่มไปขอเลขเด็ด
ไปกันทั้งกลางวันกลางคืนไปกันแน่นวัดเลยล่ะ

เมื่อกี้พวกเราพยายามดูอยู่นะ
ดูอะไร สร้างเมื่อ สองพันห้าร้อยหนึ่ง

นะครับก็เป็นเรื่องราวความเชื่อความแปลกนะครับ
แต่ว่าที่คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาเมื่อสักครู่นี้

ยังมีการขายสลากินแบ่งรัฐบาลเกินราคาอยู่หลายพื้นที่

เพราะว่าตอนนี้กองสลากเขาก็เข้มงวดเรื่องนี้นะครับ